มีคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อสามปีก่อนนะครับแต่ว่าคดีเนี่ยไม่คืบหน้า
นะฮะยังจับคนร้ายได้ไม่ครบทุกคนนะครับ
ผู้ที่เขาเป็นผู้เสียหายก็เลยร้องขอความเป็นธรรมมายังไทยรัฐทีวีด้วย
ในการสอบถามความคืบหน้าทางคดีค่ะตำรวจก็ชี้แจงมาแล้ว
สาเหตุว่าเออทำไมยังไม่คืบหน้านี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะครับ
เมื่อสามปีที่แล้วนะฮะร้านติดตั้งจานดาวเทียมที่ปฐุมธานีนะครับ
อ่าจะเห็นว่ามีกลุ่มแก๊งวัยรุ่นอ่าซึ่งเจ้าของร้านติดตั้งจานดาวเทียมเนี่ย
บอกว่าเป็นลูกจ้างร้านแอร์อยู่ใกล้ใกล้กันบุกเข้ามาทำร้ายร่างกายพนักงาน
แล้วก็เผาพังร้านของเขา ตอนนั้นเนี่ยเขาต้องหนีออกจากพื้นที่
อยู่ที่ร้านไม่ได้ครับแล้วก็ไปแจ้งความไว้ที่สพคูคศที่จังหวัดปฐุมธานี
แต่จนถึงตอนนี้ผ่านมาสามปีแล้วนะฮะคดียังไม่คืบหน้า
คนร้ายเนี่ยจับได้สามแต่ยังเหลืออีกสองนะฮะ
แล้วเขาก็กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยนะครับอ่า
ผู้ที่เป็นเจ้าของร้านนะครับชื่อนางสาวจิดาภาสิมชาติ
เจ้าของร้านขายและติดตั้งจานดาวเทียมย่านปฐุมธานี
ตอนนั้นก็เคยมาร้องเรียนกับไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าถูกแก๊งวัยรุ่นแก๊งเนี้ยนะ
อ่าเข้ามาทำร้ายมาพังร้านมาเผาร้านทำร้ายลูกจ้างด้วย
กล้องวงจรปิด เป็นวัยรุ่นจากร้านแอร์ร่วมสิบคน
อาวุธครบมือ ขวดเบียร์เหล็กยาวอ่า
หาเรื่องอยู่ที่หน้าร้านแล้วก็วิ่งเข้ามาในร้านนะฮะ
ทำร้ายร่างกายพนักงานของร้านเขานะครับผ่านมาสามปีวันนี้
นางสาวจิดาพาเจ้าของร้านมาที่สพคูคศปฐุมธานี
มาตามความคืบหน้าคดีนะครับแล้วก็เปิดเผยเรื่องนี้
บอกเล่ากับเราทั้งน้ำตาบอกว่าเมื่อปีหกศูนย์
เธอเปิดร้านขายและติดตั้งจานดาวเทียมอยู่ที่ลำลูกกาคลองสาม
คู่กรณีอยู่ร้านถัดไปจากร้านเธอ ถัดไปสามห้องนะฮะ
เป็นร้านแอร์ มันเกิดเหตุขึ้นหลายครั้ง
ครั้งแรกเนี่ยที่มีเหตุปะทะกันเนี่ย
คือสิบสามกรกฎาคมสองห้าหกศูนย์ ลูกน้องกำลังลากถังขยะจะเอาไปทิ้ง
จังหวะนั้นเจ้าของร้านแอร์กำลังขับรถเข้ามาจอด
อยู่เขาก็สั่งลูกน้องที่ร้านให้มาไล่ตีลูกน้องของเธอ
จนบาดเจ็บสาหัสตอนนั้นก็พาไปแจ้งความที่สพคูคศ
ยี่สิบสี่กรกฎาคมปีหกหนึ่ง หรือสองปีผ่านไปนะฮะ
บอกว่ามีการหาเรื่องกันอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ยกพวกกันมาเก้าคน
อันนี้คือตามคลิปนี้เลยนะครับถือมีดไม้เหล็กแท่งนะฮะ
เหล็กแบบยาวเท่าแขนมากันครบมือบุกเข้ามาทุบมาพังร้าน
ทำลายกล้องวงจรปิดมาเผาข้าวของที่ร้าน
จนคนที่ร้านต้องย้ายหนีกันไปเช่ารีสอร์ทอยู่เพื่อหนีฮะ
อ่าไปอยู่รีสอร์ทเพื่อหนีพวกเนี้ยกลัวจะถูกทำร้ายอีก
ต้องไปขอข้าววัดกินแล้วก็ยังถูกขู่ฆ่าอีกนะ
ก็มาแจ้งความไว้แล้วแต่คดีมันก็ไม่คืบหน้าอีก

ด้วย มันไล่ลงมาถึง ชั้นสองอะมันไล่มาแล้วพวกนี้ไปซ่อน

ของของเราเองอะเราเอาเขาขังเข้าไปในห้องนอน
แล้วเราล็อกกุญแจด้านนอกอะ เอาลูกน้องเขาชอบ
แต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดมัน
เข้ามาก็คือเราต้องตายอะค่ะปิดกิจการเลย
แล้วเราติดหนี้ค้างงวดรถงวด
บ้านไว้อีกค่ะเหมือนคนล้มละลายเงินที่อยู่ในบัญชี
เราก็ถอนออกมาเลี้ยงลูกน้องเราหมด ไม่เหลือค่ะ สำหรับทางคดีนะครับ
นิรุธวันสุริพักษ์นะครับท่านบอกว่าคดีนี้เกิดขึ้นก่อนที่ท่านจะมารับตำแหน่ง
ก็ให้เจ้าของคดีที่เป็นร้อยเวรเนี่ยรายงานผลของคดีมาให้ทราบตลอดนะครับ
แล้วก็ทราบข้อมูลว่าคดีนี้มีกล้องวงจรปิด
จับภาพคนก่อเหตุไว้ได้ห้าคน จากทั้งหมดหลายคน
ตามที่เจ้าของร้านบอกเนี่ยแต่กล้องมันชัดมันจับได้ห้าคน
ตอนนี้ตามจับผู้ต้องหาได้แล้วสามคนอยู่ระหว่างการส่งฟ้องคดี
ส่วนอีกสองออกหมายจับไปแล้วแต่ว่าผู้ต้องหาหลบหนี
ตอนนี้ยังตามจับอยู่นะครับที่ล่าช้าก็มาจากการที่จะต้องไปแกะรอย
ผู้ต้องหาจากภาพจากกล้องวงจรปิด ซึ่งก็ต้องไปหาในที่เกิดเหตุ
แวกเกิดเหตุทั้งหมดซึ่งตำรวจบอกว่ายอมรับว่ามันเป็นเรื่องยาก
เพราะมันผ่านมาสามปีแล้วก็ผู้ต้องหาก็มีหลายคน
ตอนที่เกิดเหตุแล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็หนีไปคนละทิศคนละทาง
ตอนนี้ก็พยายามจะหาให้เพิ่มมากที่สุดนะฮะ
ถ้าเจอตัวคนไหนก็จะรีบจับให้โดยเร่งด่วน ค่ะ